ชื่นชมในความสามารถของทั้งคุณครูแล้วก็นักเรียนนะคะ
รอดูผลงานจริงในวันพรุ่งนี้ค่ะ อีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะคะ
แชร์กันมากในโลกออนไลน์เช่นเดียวกันเป็นคลิปวิดีโอที่
ทำเอาหลายคนอึ้งนะคะ คุณลุงวัย แปดสิบ ปี เป่าใบไม้ค่ะ
เป็นบทเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ
คลิปนี้ค่ะถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
เป็นชายชะลาวัย แปดสิบ ปี ที่ใช้ใบไม้เป่าเป็นเสียงเพลง

เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรรยายข้อความค่ะบอกว่าคุณตาอยู่บ้านอายุแปดสิบแล้ว
ขอเป่าใบไม้เพลงสันเสริญพระบารมีให้พ่อหลวงครับ
ปลอตาแก่แล้วลมบอกค่อยออกครับ

มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็น
ชมในความสามารถของคุณตา
เพราะว่าอย่างที่เราก็ทราบกันดีนะคะ
ว่าการนำใบไม้มาเป่าเป็นเสียงเพลงเนี่ย
เป็นเรื่องที่ยากมากค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลติดต่อไปยังคุณตาที่เป่าใบไม้
ชื่อว่านายนวลมาคำอายุแปดสิบปี
อยู่ที่ตำบลโนนทันอำเภอน้องเรือจังหวัดขอนแก่น
เปิดเผยว่าเริ่มเป่าใบไม้มาตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปีค่ะ

ปัจจุบันสามารถเป่าได้หลายเพลง
หรือสามารถเป่าเป็นเสียงนกกาวาว
เพื่อเรียกนกกาวาวให้บินกลับมาหาได้

นวลเล่าต่อว่าส่วนใหญ่จะเลือกเป็นใบตะโกค่ะ
เพราะว่าเสียงจะดีกว่าใบอื่นๆนะคะ